อ่านแล้วค่ะทำบุญอยู่ก็อ่านแล้วค่ะเพจเหยื่อวีสอง
เขาเอารูปมดดำไปใส่ก็คือมดดำคชาพากับหญิงปริศนา
คนหนึ่งใช้รูปนามกับดีเจดาด้าคือเขาเป็นเจ้าของร้านอาหาร
ค่ะ อืม แล้วจบรายการเราก็ต้องถ่ายรูปอะ
ออกป่ะจบรายการก็ต้องถ่ายรูป
ในรายการก็คือเอาง่ายเอารูปมาดำกับดีเจดาน่า
ในรายการแฉเป็นรูปโปรไฟล์โดยเพจอ้างข้อมูลว่า
คลิกของมิจฉาชีพเนี่ยคือเพจเหยื่อเนี่ยคลิกของมิจฉาชีพ
คนอื่นไปสร้างความน่าเชื่อถือกับตนเอง
เช่นเอาภาพคู่กับคนดังไปทำโปรไฟล์ส่วนตัว
เพื่อให้คิดไปเองว่าขนาดคนดังขนาดเขายังเชื่อถือเลยนะแก
แล้วก็เห็นคนเอาภาพคู่เนี่ยไปทำโปรไฟล์ส่วนตัวบ้างสุด
คือมดดำ เออ รูปพี่ เนี่ยเอาไปทำโปรไฟล์ดูสิเขาใช้ความแบบน่าเชื่อถือ ฉันไม่ได้มีเครดิตอะไร
จริงสมมติถ้าเดินไปตลาดเงี้ยถามรู้จักมดดำไหมมีใครไม่รู้จักพี่มดดำ บ้าแต่เอารูปจะไปทำอะไรจะไม่ได้เป็นคนรับคนรวยไม่ได้มีอะไรเลย เออขายของ ฉันไม่เคยเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์อะไรเลยมีแต่เป็นพรีเซนเตอร์ใช่นึกออกป่ะแต่ไม่เคยทำ อะไรเลยเขาก็บอกว่าเอาง่ายๆคือหลังจบรายการก็จะมีคนมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ด้วยอาชีพของคนทำรายการต่างเอาไปหลอกคนอื่นนะ เนี่ยเออว่า รู้จักพี่มดดำอย่างงี้ไ ง อืม อืม
เออขอบคุณเพจนะคะที่เขาตอบแทนให้เขาก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐไง
จึงไม่สามารถไปตรวจสอบประวัติใครได้ อ่า คนที่มาในคราบของลูกค้าเข้ามาซื้อโฆษณาเนี่ย อืม
หรือมาร่วมรายการก็ไม่ได้แนบประวัติมาด้วย เขาก็ว่าอย่างนั้น
มาออกรายการแล้วโฆษณาหน้าเพจร้าน หรือไอจีของตัวเอง
มันก็ไม่ผิดบาปอะไรแต่ถ้ารู้ตัวดีว่าเป็นคนทำธุรกิจขาวสะอาด
จะเอาภาพใครไปทำโปรไฟล์มันก็ไม่ผิดบาปอะไรหรอก
แต่คนที่รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองเป็นคนไม่สะอาดทำอาชีพสกปรก
มันสมควรไหมที่จะเอาภาพคนดีๆไปทำโปรไฟล์อุ้ยตาย
นี่ คนดีๆไปนะ ชมเมื่อเขาชม ไม่ดีเขินเขินเลยอะ
ไม่ได้เป็นคนดี นางมาทำโปรไฟล์ทั้งที่รู้ตัวเองเป็นคนสกปรกนะ
เจ้าของร้านก็เช่นกันที่เคยเอาภาพพี่มดดำไปทำโปรไฟล์ อืม
คนที่มันทำผิดกฎหมายส่วนมากเนี่ยจะมีแพลตฟอร์มในการใช้ชีวิตคล้ายกัน
มักเข้าหาคนมีชื่อเสียงคนมีคอนเนคชั่นแล้วก็ถ่ายภาพ
เอาโพสต์คลิปเก๋ๆแคปชั่นเท่ๆมักจะเอาเงินบาปมาสร้างภาพเป็นนักบุ
เพื่อให้สังคมออนไลน์เนี่ยคอยโอบอุ้มดูดีซะจนแตะเมื่อไหร่
ทัวร์พี่ทุยจะมาลงทันทีสองผัวเมียเนี้ย
ก็สร้างตัวตนในรูปแบบนั้นเช่นกันสองพันสิบหกสองผัวเมียเนี่ย
เริ่มต้นจากการทำเว็บชื่อเบ็ดเลิฟ เว็บพนันด้วยนะฮะเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เว็บพนันด้วย
เป็นเจ้าของเว็บพนันหลายเว็บเป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่าง
ฟอกเงินได้นะฮะรีบไปส่องก่อนโดนลบแฮชแท็กโง่ได้อย่างนาน
โดยโพสต์ดังกล่าวหนุ่มกรรชัยถึงเข้าไปไอ้อีหนุ่มจะเข้าไปร้องอุ้ยทำไม ใช่ ข่าวเขาเขียนเลยว่าคุณหนุ่มกรร ชัยไปร้องอุ๊ย อืม อุ๊ยพี่มดลูกนี้นานยังคะเนี่ย ใช่ไหม อืม นานแล้ว สิ รายการ
แฉมีเป็นทั้งหมดปีนี้สิบเจ็ดปีนะลูก โอ้โห นี่ ปีสองอันนี้เขียนปีสองพันยี่สิบอะค่ะ โอ้ พี่ มดตั้งแต่ วิทยุอะ ก็หกปีที่แล้วอะอันนี้ไอ้สี่ปีที่ แล้วป่ะ สาม สี่ปี ว้าย สามสี่สาม ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม โอ้ สามปี ไม่แต่ บางทีเราก็ไม่รู้จริงๆว่าแบบเขามาแล้วใช้

แล้วเขาเอารูปไปใช้ทำอะไรยังไงแบบไหน

เขาบอกเหมือน สแกนรู้เลยว่าใครจะเป็นใครสแกนอย่างเงี้ยเหรอคะ

พี่สัมภาษณ์คนกี่คนอะ จริงพี่มดอืม
สัมภาษณ์คนกี่คนล่ะเอาง่าย

คือตอนนี้มิจฉาชีพเนี่ยจริงมาในหลายรูปแบบมาก

หลอกให้รักกับใบเรื่องเงินกันบ้างใช่ไหมคะ
บางทีหลอกให้กลัวก็บางทีโทรมา
คุณเนี่ยยังไม่เสียภาษีนะนู่นนี่นั่น
ทำให้กลัวกันไปใช่ไหมคะบางคนก็ทำให้หลง

แล้วก็จะมีการดูดเงินกันออกไปซึ่งเยอะมาก
ตอนนี้มีอีกอันหนึ่งก็คือมิจฉาชีพใช้โฉนดปลอม
โฉนดปลอมสร้างโฉนดขึ้นมาเลย

ดังนั้นเนี่ยบางทีคนที่ทำปล่อยกู้
หรืออะไรอย่างนี้ที่ให้กู้เงินนะคะต้องระวัง

เขามีการออกมาแนะนำเรื่องของวิธีการสังเกต
โฉนดที่มันมีอยู่เนี่ยมันเป็นโฉนดที่จริงหรือไม่จริง
บางทีเรามองข้ามไปเราก็ไม่เคยสนใจ
เราไม่ คิดว่าเขา จะปลอม โฉนดกันอะเนาะ ทำโฉนดปลอมเลย เออ

เอาโฉนดไปเพื่อจะไปกู้เงินเป็นแบบนี้ค่ะ

เอาจริงอะ แต่เหมือนแบบมันมันมันเกินความคิดที่คนนึกคือปลอมแบงค์อะไรเงี้ยแต่

จริงเออว่ะไอ้โจมก็คิดได้ว่า
เราคิดแต่ว่าเราโฉนดเราจะเก็บไว้ในเซฟถูกต้องไหม ค่ะ
แต่ความจริงแล้วคือโฉนดมันก็คือกระดาษแผ่นนึงป่ะ
ถูกไงแล้วบางทีเนี่ยคืออย่างเรื่องนี้
ก็คือเขามีการแอบอ้างหน่วยงานก็คือบอกเนี่ยกรมที่ดินถูกไหมคะ
โฉนดเป็นกรมที่ดินอะฉันจะเอาไปปล่อย
เอาไปสร้างแบบว่าเพื่อจะกู้เงินมาอย่างนี้
ดังนั้นประชาชนก็คืออย่าหลงเชื่อนะคะ
กรมที่ดินเขาเลยมีการแจ้งเตือนมิจฉาชีพเนี่ย
ที่ดินปลอมเป็นหลักประกันในการกู้เงิน
ซึ่งโฉนดที่ดินปลอมเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับแบบ
โฉนดที่ดิน มันทำได้นะ มันเก่าเก่า
ไม่ใช่มันต้องเก่าไม่ใช่เหรอโฉนดอะ บางอันมัน
บางอันมันก็อาจจะแบบนะไปคัดมาใหม่หรือเปล่า

ก็หนูเคยเห็นโฉนดมันดูแบบที่ดินมันเก่าอะ
ลกมากจริงคือจริงโดยปกติเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้
ว่าเราต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะ

ปกติโฉนดที่ดินจะมีทั้งหมดเป็นคู่ฉบับ
ก็คือมีสองมีหนึ่งอันเนี่ยที่อยู่ที่ที่ดินถูกไหมคะ
อีกอันนึงเนี่ยตัวคนที่ครอบครองที่เป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยจะถืออยู่
ซึ่งในปกติเนี่ยฉบับนึงเนี่ยเป็นครุฑที่ไม่มีสีอย่างที่บอกไปนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเอาภาพขึ้นมาให้ดูด้วยนิดนึง
โฉนดที่ดินขึ้นมาให้ดูด้วยอะโฉนดที่ดินเนี่ยอะถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ปกติเนี่ยจะมีหนึ่งอันที่ไม่มีสีแต่จะเขียนข้างว่าสำหรับสำนักงานที่ดินนะคะ
ส่วนอีกฉบับนึงเนี่ยจะเป็นครุฑที่มีสีมันจะมีสีแดงอย่างนี้นะคะ
เอาไว้ให้เจ้าของที่ดินถือเอาไว้ซึ่งทั้งสองฉบับจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับที่ดิน
ทุกอย่างตรงกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรูปแปลงที่ดินชื่อผู้ถือเลขที่โฉนด
ก็จะมีข้อความเหมือนกันหมดทีนี้วิธีการสังเกตโฉนดที่ดินฉบับจริงนะคะ
เบื้องต้นดูอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคือขนาดรูปแบบลักษณะของครุฑ
เมื่อพิมพ์สีแดงทับลงไปแล้วเนี่ยจะต้องเห็นลายเส้นสีดำของครุฑเนี่ย
ชัดเจนเหมือนของกรมที่ดิน คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัด
คือแปลว่าต้องไม่แดงเป็นปื้นจะต้องมีเส้นขอบดำตาม
ต้องมีตัดขอบเป็นรูปครุฑอยู่
เมื่อยกโฉนดที่ดินขึ้นส่องกับแสงเนี่ยจะเห็นลายน้ำรูปครุฑ

มีเส้นผ่าศูนย์กลางวงกลม๑๐เซนติเมตร
ส่วนตัวอักษรข้อความกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย
จะเป็นแนวโค้งตามรูปวงกลมยาว สิบจุดห้า เซนติเมตร
เรื่องของเนื้อกระดาษถ้าเราจับเนื้อกระดาษหรือว่ามองเนี่ย
มันจะต้องมีเส้นใยไหมสีฟ้าสีแดงอมม่วง โรยอยู่ในเนื้อกระดาษ
ความยาว ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร
โดยเส้นใยไหมดังกล่าวเนี่ยค่ะมันจะมีลักษณะบางส่วนจมอยู่ในเนื้อกระดาษเลย
แล้วก็บางส่วนเนี่ยมันลอยอยู่บนผิวกระดาษก็มีอันนี้ต้องลองสัมผัสแล้วลองจับดู
ด้านล่างตรงนี้เห็นไหมมันจะมีตัวเลขอยู่ต้องเป็นเลขแบบนี้
ส่วนเลขปีที่จัดพิมพ์อันนี้จะเป็นเลขไทยนะคะ
แต่บอกมาขนาดนี้มันก็มันก็ปลอมได้เหมือนกันนะฟอนต์น่ะ
ก็เนี่ยแต่ว่าลายน้ำมันคงทำไม่ได้
ใช่เรื่องของลายน้ำเวลาเราให้เราเช็คกันเนอะ
แล้วก็กระดาษค่ะจะต้องเป็นสีครีมที่มีเนื้อเยื่อภายในกระดาษ
เป็นสีครีมเหมือนผิวภายนอกไม่ใช่กระดาษขาวจั๊วแบบอะไรอย่างเงี้ย
แหละคือตอนนี้การทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดิน
ตอนนี้ต้องบอกไม่ว่าจะเป็นการรับจำนองจำนำอย่างนี้

มันไม่ได้แบบอยู่ในระบบแบงค์อะไรอย่างนี้
นั่นแหละตอนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วย
คือพอโอกาสเยอะขึ้นมิจฉาชีพก็คว้าโอกาสด้วยเหมือนกัน
ทุกช่องทางบางคนบอกว่าถ้าสมมุติว่าเกิดมีคนเอาโฉนดที่ดินมา
เราอยากรู้ว่ามันเป็นของจริงหรือไม่จริง
อันนี้ไปที่กรมที่ดินได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อที่จะไปตรวจสอบหรือว่าสอบถาม
ขอคำแนะนำที่กองการพิมพ์ได้เลยที่กรมที่ดิน
เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวเราขึ้นเอาไว้ให้หน้าจอเนาะ อืม

เกิดมีใครเอามามาค้ำประเกิงประกันหรืออะไรก็ว่ากันไปอย่างนี้
ต้องตรวจสอบกันด้วยนะคะยุคนี้มัน
ข้าวยากหมากแพงทุกคนทำได้ทุกอย่างจริง